คุณผู้ชมค่ะมาดูคนนี้กันบ้างดีกว่า
หมอลำนะฮะนี่เก็บตกหลังวันคล้ายวันเกิดคนสวยคนนี้ค่ะ
สายหมอลำบอกเลยยกให้เธอนัมเบอร์วันอยู่เหมือนกันนะเป็นหมอลำยุคใหม่แซ่บมากอายุปีนี้ยี่สิบเก้า
เอาล่ะค่ะคุณดูสวยไม่สวยอะสวยจริงแล้วปีนี้ชื่นใจจริงค่ะเพราะว่ามิตรรักแฟนเพลง
แล้วก็ป้ายบิลบอร์ดด้วยอวยพรวันเกิดกันแบบหลายจังหวัดเออนี่คุณดูคุณดูนี่ตามต่างจังหวัดบ้านดิฉันเนี่ยมีแบบนี้เลยนะ

แห่นี่หมอลำสาวชื่อดังจากเมืองขอนแก่นค่ะ
น้องแอนอรดีจากวงหมอลำชื่อดังที่คิวงานฮอตสุด
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
วันเกิดปีนี้คุณดูใจฟูจริงค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับจัดเตอร์ไพรส์วันเกิด
ด้วยการจ้างรถแห่ติดรูปน้องแอนนี่นะ
วิ่งไปทั่วเมืองขอนแก่นเลยที่บ้านเกิดน้อง
และจังหวัดมหาสารคามค่ะ

มีเอฟซีไปยืนร่วมถ่ายรูปตรงนั้นค่ะ
บางคนบอกว่าขอเสิร์งตรงป้าย happy birthday น้องเลยนะ
แม้ว่าจะเปิดเพลงแฮปปี้เบิร์ตเดย์ไม่ได้เพลงหมอลำนะ
แต่ด้วยความว่าใจรักหมอลำใจรักน้องแอน
ขอเสิร์งกันหน่อยคุณผู้ชมดูสินี่เป็นไงนะฮะ
และยังไม่หมดแค่นี้นะคะแฟนเนี่ย
นี่เป็นไง ขึ้นภาพแล้วก็ข้อความ Happy Birthday
ทั้งที่ขอนแก่นนครราชศรีมาสุรินแล้วก็ร้อยเอ็ด

เจอแบบนี้ปลื้มสุดเลยค่ะ
คือไม่รู้จะเอาอะไรตอบแทนให้แฟนคลับดีนะคะ

ขอให้พ่อยกแม่ยกน้องแอนทุกคนนะคะติดตามน้องแอนตลอดไปค่ะ ขอบคุณรถแห่นะคะที่ พิเศษสุดๆในปีนี้ก็ต้องเป็นขอบคุณรถแห่นะคะที่ แห่กัน
ยาวๆสี่จังหวัดนะคะ รวมไปถึงป้ายนะคะป้ายใหญ่ๆอยู่ใจกลางเมืองนะคะ พี่น้องที่อ่าบ่เคยได้ของขวัญแบบนี้คือกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ฮักและก็
ตา แล้วก็สนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้แอนได้มีวันนี้นะคะ เออลดนะเวลาแฟนคลับเขารักใครนะ

แต่ด้วยว่าศิลปินน่ารักด้วย

แฟนคลับก็จะติดตามแบบนี้ตลอดไปนะคะ

นี่ขับมาผ่านบันเทิงไทยรัฐสักหน่อย
เดี๋ยวจะเต้นให้สักหนึ่งตับหน้าห้าง
เออใช่ เราต้องขอบคุณน้องแอนด้วยนะคะ

แล้วคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็คืออ่านให้เราตอนตีห้า
คือน้องทำงานคืองานแน่นมากจริงนะคะ

หมอลำซิ่งที่ดังจริงแห่งยุคเลยนะคะ

สำหรับแอนอรดีติดตามผลงานต่อไปจ้า